คราวนี้เราตามติดนะคะพี่บอลเชิญยิ้มไปที่วัดยางใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช

คือปังมากนะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนใต้เนี่ยเขาเคารพนับถือมาก
เชื่อว่าจะช่วยปัดเป่าทุกสิ่งออกไปหมายถึงว่าสิ่งไม่ดีออกไป

ภาพนี้เลยคุณผู้ชมนะคะพี่บอลลงภาพขณะที่เจ้าตัวยืนอยู่หน้าตาพรานบุญอันใหญ่โต
แล้วก็ยังได้มีโอกาสไหว้ท้าเวสุวรรณนะคะที่วัดยางใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชด้วย
สอบถามเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าพี่ไปทัวร์คอนเสิร์ตพี่แจ๊กกะลีนก็ทักไปถามคุณผู้ชมเพราะอะไรรู้ไหมคะ ยังไง

พี่บอลเขาเฮงมาหลายงวดแล้วนะ ซึ่งนะคะพี่บอลก็เขียนแคปชั่นบอกนะคะ
บอกว่าเนี่ยตั้งใจมาไหว้เลยนะคะตามตาพานบุญที่นี่แน่นอนเห็นแบบนี้
เราอย่างที่บอกไปไม่ปล่อยผ่านค่ะทักไปถามเลยนะคะไม่ไม่เม้นถามนะคะ
เพราะว่ากลัวพี่บอลไม่ว่างซึ่งคุณผู้ชมพี่บอลเขาให้เลขเฉพาะเราเลยนะ
ที่นี่ที่เดียวนะคะพี่บอลเนี่ยเขาบอกว่าตาพานบุญเนี่ยโชว์ของขลังค่ะ
ตามภาพแกส่งมาเลยนะคะเป็นเลขนะคะกำไรตาพานบุญคุณผู้ชม
แดงเนี่ยเป็นตาผ่านบุญเชื่อว่านะคะเวลามันแบบส่องแสงไปที่ไหน
เวลาแบบชูแบบนี้มันจะปังนะคะตัวเลขที่ส่งมานะคะมันอยู่ด้านหลังข้อมือคุณผู้ชมคือ
นะคะเป็นเลขโค้ดด้านหลังนะคะซึ่งซึ่งเดี๋ยวแกจะพลิกให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
ก็ว่าจะว่าไปนะคะก็อย่างที่บอกนะคะเลขของพี่บอลเนี่ยแล้วแต่ความเชื่อแต่ว่าก็ปังทุกงวดนะคะ
ทางด้านพี่ใจแอ้นเชิญยิ้มนะคะเมื่อวานนี้ก็ได้จัดพิธีแบบไหว้ครูหอมหวนนะคะ
ครูลิเกชื่อดังค่ะแล้วก็ครอบครูเสียรพ่อแก่ซึ่งเจ้าตัวได้ร่วมกับชมรมหอมหวนค่ะ
คณะลิเกชื่อดังจัดงานในครั้งนี้ค่ะซึ่งเมื่อวานนี้นะคะตามภาพที่เห็นเลยค่ะ

แม่ของพระเอกลิเกเงินล้านสอนรามน้ำเพชรแม่ของน้องแบงค์ค่ะ
ซึ่งการจัดงานครั้งนี้นะคะเป็นครั้งที่สี่สิบอ่า
ฟังอีกครั้งนะคะปีที่สี่สิบหรือว่าสี่สิบค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะพี่ใจแอ้นก็รวมไปถึงพระเอกนางเอกลิเกชื่อดังนะคะ
ได้ร่ายลำถวายพ่อแก่อีกด้วยนะคะ
ซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยพลังศรัทธาจากเหล่าลูกศิษย์หอมหวน
แล้วก็ลูกศิษย์พ่อแก่เป็นจำนวนมากค่ะ
นี่ไงคะพี่ใจแอ้นนานทีปีหนจะได้เห็นภาพนี้เนาะ
ตาพานบุญเอ่ยพ่อแก่เอ่ย

จริงนะคะย้ำอีกทีของพี่บอลนะคะห้าสี่ศูนย์หกนะคะ
เป็นเลขข้อมือตาพันบุญนะคะ
ส่วนของพี่ใจแอ้นนะคะก็เป็นปีที่สี่สิบแล้วที่จัดบุญที่จัดงานบุญแบบนี้นะคะ